ปรากฏว่าเกิดยางระเบิดทำให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนนะฮะ
เทกระจาดคนงานเสียชีวิตบนท้องถนนสามศพ
แล้วก็มีบาดเจ็บด้วยหกคน

ที่ถนนนครอินทร์ในเขตอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีครับ
โดยตำรวจโรงพักบางกรวยรับแจ้งเหตุรถชนกัน
จนมีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุบนถนนนครอินทร์
ช่วงหน้าหมู่บ้านสัมมากรในอำเภอบางกรวยครับ
ในที่เกิดเหตุก็ไปพบรถกระบะสภาพพังยับเยินแบบนี้เลยนะฮะ
ถูกชนด้านหน้าพังเสียหาย
พบผู้เสียชีวิตนอนเสียชีวิตกระจัดกระจายอยู่
ท้องถนนเลยนะคุณสามศพทั้งหมดเป็นชายแล้วก็เป็นแรงงานชาวพม่าครับ
อกจากนี้ยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งติดอยู่ในรถกระบะนะ
แล้วก็กระเด็นออกมาอยู่นอกถนนอีกนะครับหกคน
เจ้าหน้าที่มูลที่ร่วมกระตันยูก็เร่งนำส่งโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าครับ
สอบถามผู้บาดเจ็บที่ยังให้การได้ซึ่งเป็นแรงงานชาวพม่านะ
ตั้งอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการก็บรรทุกคนงานชาวพม่ามานะครับ
แล้วก็ขับรถมาด้วยความเร็วสูงจากทางวงเวียนนครอินทร์
จะมุ่งหน้าไปทางสะพานพระราม๕
พอมาถึงที่เกิดเหตุมันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคุณ
ยางรถกระบะเกิดระเบิด
ทำให้รถกระบะเสียหลักพุ่งข้ามเกาะกลางถนน
ชนต้นไม้ก่อนรอบหนึ่งนะ
ชนเสาไฟฟ้าต่อแล้วก็ไปชนต่อหม้อสะพานลอย
ก่อนที่จะฉลับไปชนกับรถยนต์ของนางสาวขวัญยืนเหล่าวราพันธ์
เหตุนี้ทำให้มีแรงงานชาวพม่าที่นั่งอยู่หลังรถกระบะเนี่ยนะครับ

ตกลงบนพื้นถนนและกลายเป็นศพสามศพ
แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บหกคนก็ส่งโรงพยาบาล
ตอนนี้ทางตำรวจก็สืบสวนหาสาเหตุที่แท้จริง
ต่อไปรวมถึงตัวของคนขับด้วยนะครับ